การทำความดีเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เกิดขึ้นมากมายแล้วเราก็เห็นมากมายนะครับ
หลังจากนี้เป็นความตั้งใจในการทำความดี
วันนี้มีหนึ่งความดีในการที่มีคนเก็บเงินได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นไกด์สาวอายุยี่สิบเจ็ดปีเก็บเงินดอลลาร์สหรัฐได้
เป็นเงินไทยก็คือหกหมื่นบาทแล้วก็คืนเจ้าของนะคะ
เจ้าตัวเปิดเผยว่าที่ทำแบบนี้เพราะยึดคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พอเพียงไม่เบียดเบียนไม่ลำบาก
ส่วนตัวก็เคยมีประสบการณ์เรื่องเงินหายในต่างแดนด้วยเช่นกัน
กองตำรวจสื่อสารสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นางสาววัชรีวรากิจเจริญอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นมะคุเทศสาวค่ะ
บริษัทเจทัวร์ได้ส่งมอบเงินสด
ธนบัตรสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐจำนวน สองพันเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์

คืนให้กับนายกัมพลเกื้อกุลฤทธิวงศ์อายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
ที่มีการทำหล่นหายซึ่งก็คือลูกสาวของนายกัมพล
หล่นที่บริเวณชั้นสี่อาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
นางวัชรีผู้ที่เก็บเงินได้นี้นะคะก็เปิดเผยว่าวันเกิดเหตุ
ขณะที่กำลังส่งกรุ๊ปทัวร์บริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
คุณพ่อของนางวัชรีเองซึ่งเป็นชาวฮ่องกง
ก็เก็บซองสีขาวที่ตกอยู่บนพื้นถนนได้
ภายในซองมีธนบัตรสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐจำนวน สองพันเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์บรรจุอยู่
แต่ไม่พบเอกสารระบุว่าใครเป็นเจ้าของ
ต่อมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมจึงได้นำเงินนั้นมาฝากไว้
นางวัชรีเล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อปี สองพัน

เคยทำเงินสด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหาย
ขณะนั้นรู้สึกแย่มากแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของคนที่ทำเงินหายเป็นอย่างดี
ทุกวันนี้ก็ได้ยึดถือคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เรื่องความพอเพียงไม่เบียดเบียนไม่ลำบาก
ซึ่งก็บอกว่าเราไม่รู้ว่าเงินจำนวนนี้เป็นของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
หรือคนไทยแต่เมื่อทำเงินหรือทรัพย์สินมีค่าหาย
ก็ต้องอยากได้คืนและทุกคนก็คงรู้สึกกังวลใจอย่างแน่นอน

ด้านนายกัมพลซึ่งก็ได้บอกนะคะว่า
หลังลูกสาวทำเงินหายในใจคิดว่าคงไม่ได้เงินคืนแล้ว
จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมได้รับการติดต่อมาจาก
แจ้งว่าคุณวัชรีนำเงินมาฝากไว้ที่สถานี

คุณกัมพลก็เลยได้มอบเงินเป็นสินน้ำใจ
ให้แก่ผู้ทำความดีครั้งนี้ สามพัน บาทด้วยนะคะ

ที่เกิดขึ้นจากการได้น้อมนำคำสอน
ของในหลวงราชการที่เก้ามาปรับใช้ในชีวิตค่ะ